คุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่ตากชุดชั้นในกางเกงชั้นในไว้ในบ้านต้องระวังให้ดี
แต่อันนี้หนักกว่านั้นครับไม่ได้มาเพื่อแค่ชุดชั้นในกางเกงชั้นในนะฮะ
รองเท้าเขาก็ขอดมมากกว่าดมคือถึงขั้นเลีย
พี่มิ้วคุณผู้ชมดูครับน่ากลัวมากยุคนี้สมัยนี้
ตีสองกว่าๆตามเวลาในวงจรปิด ยี่สิบห้า มีนาคม
ผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ข้างบ้านครับ
และปีนข้ามรั้วบ้านเข้ามาในบ้านหลังนี้นะฮะเป็นบ้านผู้เสียหาย
เห็นราวตากผ้านั่นไหมครับ คุณผู้หญิงเขาตากชุดชั้นในเอาไว้ตรงนั้นนะฮะ
ปีนเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะเขาปรีไปที่ราวตากผ้าเลย
ใส่หมวกแก๊ปสีขาวเสื้อแขนยาวสีดำกางเกงสีอ่อนๆ
แล้วเขาหยิบมาดมฮะ ดมตรงนี้ก่อนฮะหนึ่งฟอด
ตรงนี้ว่าหนักแล้วอ้าว สลับไปดูอีกหน่อย
เดินเลยมาตรงข้างหน้าตรงพื้น พื้นเนี่ยมีรองเท้าวางอยู่หลายคู่
เขาเห็นปั๊บเหมือนแบบเด็กได้ของเล่น
คือเขาดูจะชื่นอกชื่นใจมากหยิบขึ้นมา
หยิบมาเสร็จปั๊บ เขาจะดม ฮะนี่ดมฮะ โอ๊ย
ดมเสร็จสังเกตดีๆคุณผู้ชมพี่มิ้ว
เขาถูและทำท่าเหมือนเลียไปเลียมา
เลียรองเท้า เลียรองเท้าครับเนี่ยทั้งดมทั้งสูดทั้งเลียโอ้โห
หลังจากนั้น อ้าวปีนออกไปเหมือนแบบโอเคสมใจแล้ว
คลิปนี้ครับ ต้องมีการโพสต์เตือนเลยบอกว่าเตือนคนโรคจิตให้ระวังกันด้วย
พิกัดซอยปลักว่านี่นะฮะ
บุคคลอันตรายภัยสังคมดมเสื้อในดมและเลียยันรองเท้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองกว่าเกือบตีสาม
โชคดีว่าคนในบ้านไม่มีใครได้รับอันตราย
หนีไปแล้วครับ คนเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะมาก
เราไปเจอเจ้าของบ้านครับคุณนิพาพรอายุยี่สิบแปดปี

กลัวมากเพราะว่านี่ขนาดรัวรอบขอบชิดยังปีนเข้ามา

ครั้งก่อนแม่บอกว่าเหมือนมีคนปีนเข้ามาแล้วมานั่งในบ้าน
แต่รอบนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดก็เลยติดกล้อง
แล้วพอติดกล้องจับภาพนี้ได้ค่อนข้างชัด

สินอื่นโชคดีว่าไม่ได้มีอะไรศูนย์หายหรือว่าเสียหาย
แต่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เธอบอกกลัวมากลองฟังฮะ

ก็คือตอนนั้นเรายังไม่มีกล้องก็เลยไม่ได้แจ้งตำรวจ
มาอยู่ครั้งหนึ่งก็คือมานั่งอยู่ตรงเนี้ยค่ะพี่ ครับ

แล้วก็ทีนี้พอหลังจากนั้นหนูก็เลยติดกล้องเลย
ก็เลยเห็นเป็นหลักฐานก็เลยเอาไปแจ้งตำรวจกลัวค่ะพี่

ทุกวันนี้ก็ยังกลัวอยู่เมื่อคืนก็นอนไม่หลับ
สำหรับผู้ชายคนพี่คุ้นหน้าคุ้นตาไหม

ว่าไม่แน่ใจไม่รู้มาจากไหน อืม

คิดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่เคยย่องเข้ามาในบ้านครั้งก่อนหรือเปล่า

แล้วถ้ายังจับไม่ได้สักทีแล้วจะอยู่กันยังไงเนาะ

เขาบอกวันหลังก็เอาคืนโจรเอาคืนผู้ร้ายคนนี้

หลักฐานรอยรองเท้าที่บริเวณกำแพง
และถ้าหากว่าจะไปตรวจหาตัวคนร้ายจริง

ว่าเขาถ้าถึงขั้นว่าเลียรองเท้าเนี่ยมันเก็บหลักฐานได้ง่ายอยู่แล้ว
ฝากคุณตำรวจด้วยครับเธอแจ้งความแล้วเรียบร้อย
จะได้ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกครับ